คือชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาเดินไป ตรงจุดตรงนี้
แล้วเขาได้ยินว่าเอ๊ะเหมือนเสียงเด็กร้อง
แล้วได้ยินแบบห้าวันห้าคืนต่อเนื่องกัน
หาเท่าไหร่หาไม่เจอเลยค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นซากเห็นไหมคะ
ซากสารเจ้าที่อยู่ข้างทาง

แล้วเขาเชื่อเลยว่าเนี่ยเสียงเด็กที่ได้ยินเป็นเสียงกุมารทอง
คือจุดนี้เป็นจุดที่จริงชาวบ้านก็บอกก็น่ากลัวอยู่แล้วนะ
เพราะมีคนชอบเอาสารพระภูมิเก่า
สารพระภูมิที่ไม่ใช้แล้วเอามาทิ้ง
อกจากนั้นก็มีรูปปั้นต่างนานาเอามาทิ้งจุดนี้

นี่คุณแล้วที่บอกว่าได้ยินเสียงมาห้าวันห้าคืน
ทีนี้เมื่อคืนค่ะชาวบ้านเขาก็เลยไปอีก
แต่ว่ารอบนี้ไปพร้อมกับร่างทรงจะไปพิสูจน์ด้วย
ว่าเอ๊ะ ไม่รู้ว่าเสียงเด็กร้องเนี่ยสรุปแล้วจะมาจากไหน
เพราะว่ามีชาวบ้านโคกสว่างคือชื่อหนูนะคะ
เขาได้ยินเสียงเด็กร้องมานานห้าวันห้าคืนแล้วแหละ
แต่ทีนี้จุดตรงนี้มันคือพื้นที่หมู่๗
ที่ตำบลย่านย่านารีที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ตรงนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะดูสิร่างทรงเอ่ยชาวบ้าน

ก็จะเห็นพวกสารเพียงตาถูกเอามาทิ้ง

ใครที่ผ่านเส้นทางบ้านตรอกปลาไหลบ้านเขากระแตเนี่ย

ทีนี้พอชาวบ้านเข้าไปตรงริมถนน
ตรงที่พบพวกสารเพียงตาสารพระภูมิ

เจอพวกรูปปั้นพระพุทธรูปองค์เทพพญานาค
แล้วก็มีพวกรูปปั้นปู่ย่าตายายกุมารทองอะไรพวกนี้

ต้นโพนี่น่าจะอายุร้อยกว่าปีนะ

แต่เมื่อคืนนี้ทั้งร่างทรงทั้งชาวบ้าน
เขาบอกว่าไม่ได้ยินนะเสียงเด็กร้อง
แต่ว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาบอกได้ยินมาห้าวันห้าคืนถูกไหม
ซึ่งมีนายสำเริงดีรบรำอายุหกสิบห้าปีนี่แหละค่ะ
ที่เป็นร่างทรงร่างทรงท่านนี้เนี่ยเขามีชื่อเสียงในหมู่บ้าน
ก็เลยออกมาพิสูจน์ด้วยว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่า
ซึ่งนายสำเริงก็ทำการเข้าทรง
ชาวบ้านเขาก็มีทั้งเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อ
อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอยู่แล้ว
แต่ร่างทรงก็บอกมานะคะหลังจากที่ร่างทรงเข้าแล้ว
ก็บอกว่าที่ตรงนี้มีขุนอินกับขุนเดช
เป็นคนดูแลสถานที่ตรงนี้อยู่
แล้วก็มีแม่ชีผ้าขาวมีวิญญาณสัมภเวษีอยู่ตรงนี้
ส่วนที่มีเสียงเด็กร้องไห้ไม่จริง
คนที่ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้น่าจะหลอนมากกว่า
แล้วร่างทรงก็บอกด้วยบอกว่าที่ตรงนี้

มีคนแต่งชุดนุ่งขาวห่มขาวมาเดินอยู่
ก็มันก็เป็นความจริงนะแล้วก็มีมานานแล้วด้วย
ส่วนคนที่พบเห็นถือว่าเป็นคนที่มีบุญ
ร่างทรงเขาว่าแบบนี้ค่ะ มันไม่ใช่จะมาโทษปู่ไม่ได้นะ อืมมันบ้ามัน นะจะโทษปู่ไม่ได้นะลูกนะ เออมันได้ไม่ไม่ไม่มีหรอกลูกปู่ดูแลอยู่ที่นี่ไม่มีใครมีใครฆ่ากล้ามา
มาทำอะไรหรอกลูกเนาะ ถ้าว่ามีปู่ก็ว่ามี ไม่ต้องกลัวกันหรอกลูก
ยิ่งเด็กน้อยด้วยปูจับหักขาหมดละ
กุมารทองมันไม่กล้าดื้อกับปู่หรอกลูก
มีหลายคน มันจะดื้อบอกปู่

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแล้วก็นอกจากนั้นร่างทรงบอกด้วยนะ

จากมีรูปปั้นมีซากสารต่างอยู่ตรงนี้
ร่างทรงก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่ามีการทำความสะอาด

คนที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็จะไม่หวาดกลัว
และที่สำคัญถ้าเกิดว่าใครมาช่วยทำความสะอาด
เก็บกวาดไปเนี่ยก็จะมีโชคมีลาบ
ร่างทรงเขามีการเหมือนกับใบ้ตัวเลข
ให้กับชาวบ้านที่จะไปเสี่ยงโชคด้วยค่ะเมื่อคืนนี้นะคะ
ส่วนชาวบ้านคนหนึ่งคือนายสำเนา
เขาก็บอกว่าเนี่ยผมก็เห็นต้นโพต้นนี้เนี่ยนะ
มีสารเพียงตาตั้งอยู่ตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็เห็นแล้ว
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าต้นโพอายุน่าจะเกือบร้อยปี
ส่วนที่มีข่าวออกมาบอกว่ามีคนได้ยินเสียงเด็กร้องไห้
อันนี้โดยส่วนตัวของคุณสำเนานะ

แต่ถ้าเกิดว่าไปเห็นคนเดินข้ามถนนแต่งชุดขาวตรงจุดนี้
อันนี้ผมเชื่อเลยเพราะว่ามีหลายคนเจอแบบนี้บ่อย

ใช่ค่ะส่วนชาวบ้านที่เขาทำพวกเป็นสาวโรงงานเป็นนุ่มโรงงาน
เขาต้องกลับบ้านดึกผ่านเส้นทางนี้เนี่ย
บางคนเขาก็กลัวไงบอกว่าไม่กล้า
บางทีตีหนึ่งตีสองจะผ่านมาเขาก็เปลี่ยนไปใช้เส้นทางอื่นดีกว่า
ใช้เส้นทางอื่นแต่ว่าตรงนี้คือเจ้าหน้าที่ก็ไปดูนะ
ชาวบ้านก็ไปดูกะว่าจะเข้าไปพิสูจน์แล้วไปเก็บกวาดซะหน่อย
เพราะมันเป็นที่รกร้างเขาบอกว่าโอ้โหต้นไม้เยอะเลย
แล้วก็ต้นย่าเยอะเลยที่สำคัญเป็นดงงูเลยล่ะนะครับ